มาดูเรื่องราวที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจดีกว่า
ผมเชื่อว่าแต่ละคนจะมีประสบการณ์ชีวิตในการผูกพันกับคนที่เราไม่ใช่ญาติ

อย่างเช่นเราเคยกินข้าวกับคุณป้าคนนี้ตั้งแต่เด็กเลย
เคยขึ้นวินกับลุงคนนี้ตั้งแต่เด็กเลยเหมือนกัน

น้องคนนี้ใช้บริการลุงวินคนนี้ตั้งแต่มสองยันจะเข้ามหาวิทยาลัย

คุณลุงก็เลยพาน้องคนนี้ไปเลี้ยงสเต็กเป็นการบอก ลาครับ โอ้ ย
คุณผู้ชมคลิปมันสั้นไม่กี่วิแต่มันแบบเฮ้ยใจเราพองโต
พอฟังสตอรี่ของเขาฟังเรื่องราวของเขาแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลยอะ
คือเขาเจอกันตั้งแต่น้องอยู่มสองแล้วใช้บริการลุงวินอะ
แล้วดูลุงวินดิแล้วน้องจบมหกกำลังจะย้ายไปเรียนมหาวิทยาลัยที่อื่น
ลุงแกเลี้ยวเข้าร้านสเต็กเลยไปเลี้ยงกันหน่อยดีกว่า
น้ำตาลื้นเนี่ยซึ้งซึ้งกับสิ่งที่เขาแบบผูกพันกันห้าปี
คลิปแค่เจ็ดวินะแต่เต็มเปี่ยมมาด้วยความหมายมัน
บางทีมันไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายคุณผู้ชมนะฮะ
ลุงวินคนนี้กับน้องสแตมนะครับ
ข้อความบอกแบบนี้ว่านะฮะเขาระบุไว้ในคลิปนะ
ขึ้นวินกับลุงอานนท์ตั้งแต่มสองจนจบมหกต้องไปต่อมหาวิทยาลัย
จู่ลุงแกเลี้ยวรถพาไปเลี้ยงสเต็กเลย
ลุงพูดขึ้นมาเลี้ยงไอ้แตมก่อนแล้วกันนะ

คุณจะไปใช้บริการเหรอ ไปวินหน้าพระลานอยู่สระบุรี เออคือลุงน่ารักจังเลย
ลุงวินใจดีมากวันไหนนะน้องสแตมเลิกดึกนะ
เขาโทรหาลุงลุงไปรับทันทีนะ

เขาดีเป็นเหมือนญาติกันเลยอะ
แล้วก็แนะนำให้น้องเจ้าของคลิปนะซื้อของไปฝากลุงแกหน่อย

ประหนึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไปแล้วเรื่องแบบนี้หายากนะครับ
คนที่มีน้ำใจแล้วก็อบอุ่นหัวใจกันแบบนี้
ในติ๊กต๊อกคนดูเพียบเลยนะแบบสามสี่ล้านวิว ใช่ใช่
คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนคนไปดูย้อนหลังกันเยอะเลย
ปรากฏว่าตอนนี้คนก็ไปดูกันเยอะแบบประมาณสักสามล้านกว่าวิวแล้วล่ะ

ตอนนี้กลายเป็นลุงหลานไปเรียบร้อย นะครับเนอะ ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ อบอุ่นหัวใจนะเจอคลิปแบบนี้แล้วทำให้ยิ้ม ได้ ใช่ อันนี้เหมือนกัน